พูดถึงคุณชนะนี่หลายคนก็ถามถึงคิดถึงเหมือนกันนะว่าคุณชนะไม่อยู่
แต่เขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็ทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าคุณชนะเนี่ยเขาฝากให้ดิฉันเนี่ยพาไปดูหน่อยเรื่องราวของของกิน
วันนี้เมนูที่เขานำเสนอเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวและราคาประหยัดมาก เก้า บาท
อยู่ที่จังหวัดไหนล่ะพร้อมไหมจ๊ะตามไปดูที่จังหวัดนี้เลยราชบุรี
หนีไปราชบุรีก็ต้องหาเมนูเด็ดมาฝากเราสองคนแน่นอนก๋วยเตี๋ยวที่คุณชนะว่าเด็ดว่าอร่อยและถูกคุ้มค่าคุ้มราคา
อยู่ที่ราชบุรีนั้นชื่อร้านว่าอะไรติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ตลอดกินของเราวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรี มาพร้อมกับรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander.

แต่ผมกะว่าจะขอไปสัมผัสกับวิวทิวทัศน์แถวนี้สักหน่อย
คุณผู้ชม อย่าเพิ่งงงและอย่าเพิ่งสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณชนะลงจากรถแล้วไม่ยอมกดล็อกรถ
ก็รถคันนี้ของผมนะครับ All New Isuzu D-Max Highlander มีระบบใหม่ที่ชาญฉลาดมากๆ
ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเราดับเครื่องยนต์และเดินออกห่างจากตัวรถเกิน สาม เมตร
รถจะล็อกอัตโนมัติคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยล่ะครับ
สูงแค่ไหนก็ไปให้ถึงแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ผมนัดผู้รู้ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลข่าวสารกับเรา
เกี่ยวกับจังหวัดราชบุรีเอาไว้ด้วยซึ่งเป็นใครนั้น

สวยแล้วก็งดงามมากนะเอ้าเจอจะได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ผมนัดไว้ไง

ครับวิหารครับของพระสี่มุมเมืองนะครับ
หรือพระนิระโลคันตรายชัยวัฒจตุรทิศนะครับ
ครับอะงั้นอย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่า ไปเลยครับ
อย่างแรกเลยจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เขาแก่นจันทร์เนี่ย
แล้วก็เห็นพระพุทธรูปเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงฮะ

ของพระสี่มุมเมืองนะครับหรือพระนิละโลคันธราย

ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ

ก็อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับ
โดยท่านนายกวัญชัยนะครับธีระสัตยกุลนะครับ

มาคอยปรับปรุงทิวทัศน์นะครับ
แล้วก็ไฟส่องสว่างถนนหนทางนะครับ

เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
เห็นว่าที่นี่มุมมองของที่นี่กว้างขวางมาก

มองเห็นทิวทัศน์ในตัวเมืองราชบุรีนะครับ

ครับสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ
เห็นบอกว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดราชบุรี

ตลอดกินทั้งทีเราไม่ได้พามาเที่ยวอย่างเดียว

เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแค่เก้าบาท
ครับ เก้าบาทเก้าบาทมีเหรอเดี๋ยวจะได้ไปชิมกันนะครับ

กับร้านก๋วยเตี๋ยวเก้าบาท

เดี๋ยวเราจะเข้าไปพิสูจน์ความคุ้มค่า

เนี่ยเราทำอะไรยังไงมาก่อนเลย

ส่งหน่วยทหารนะคะ อ๋อเหรอ

มีต้มยำมีน้ำใสมีน้ำข้น
มีน้ำตกด้วย แต่ผมติดใจอะก๋วยเตี๋ยวเก้า มีค่ะ

ขายได้เหรอเก้าบาท ก็มีที่มาที่ไปก็

ถ้าเราทำเก้าบาทขึ้นมาเด็กเขากินเขาอร่อย

เราก็มีความสุขกับเด็กด้วยค่ะ คน
คนหนึ่งที่เขามาทานแบบเยอะเนี่ย
กี่ถ้วย ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบค่ะ ห้าสิบถ้วย
ไปชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
อย่างแรกทานนี่ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามนี้คือรสชาติน้ำซุปมันโอเคแล้วล่ะคือมันมีความหอมความหวานและยิ่งหอมมากไปกว่าเดิมตรงที่ว่ามันมีถั่วลิสงคั่ว ที่แม่พึ่งคั่วเองวันต่อวันคั่วเองสดใหม่ตลอดเพราะฉะนั้นมันหอมอยู่แล้วแต่คุณอยากจะทำให้เป็นต้มยำแบบไหนคุณเติมเครื่องเอาเองจะพริกจะน้ำส้มหรือว่าจะอะไรก็
แล้วแต่ละกันนะครับ อีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยว โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยรสชาติเข้มข้นมากคือตัวน้ำซุปมันหอมนะ
มันหอมหวานอยู่แล้วคุณผู้ชมถ้าชอบเผ็ดคุณเติมพริกเข้าไปแล้วพริกป่นที่นี่

งั้นพูดถึงอาหารตามสั่งหน่อยเพราะว่าอาหารตามสั่งเราก็แพงขึ้นมาอีกนิดเดียวคือนิดเดียวจริง

ทีแรกก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวทีนี้เหมือนเด็กมาถึงก็ร้องกินข้าวนะคะ
เป็นอาหารตามสั่งสิบบาทที่ปริมาณพอกับที่เขาขายประมาณสักยี่สิบห้า สามสิบ หรือสี่สิบบาท
เดี๋ยวจะได้ลองชิมทั้งหมดทั้งมวลนี้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
ชามเริ่มเทิมอย่างนี้ไม่ใช่ว่าตลอดกินมาแล้วเขาจะเอาใจเรานะ
แต่ว่าแม่พึ่งขายอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วถูกไหม

อื้อหือ

ผัดคณะจานนี้เนี่ยมันเป็นจานที่ผมชอบมากเลย
นอกจากจะมีกุ้งตัวใหญ่ที่เป็นตัวชูโรงแล้วนะยังมีกากหมูอะ
กากหมูเนี่ยรสชาติมันหวานมันคุณผู้ชมฮะ
แล้วมันเข้ากันดีกับผัดคณะจานนี้
อีกจานนึงนี่ก็คุ้มสุดคุ้มข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูอร่อยมากมันหอม
แล้วเนื้อปูเขาเมื่อกี้แม่พึ่งบอกว่า
แกะเองซื้อปูมานึ่งแล้วแกะเนื้อ
แล้วอย่างหนึ่งที่ทำให้จานนี้มันหอมมาก
ใส่เนยลงไปเหรอ แล้วเนี่ยสิบบาท โอ้โห คุ้มสุดคุ้มครับ ใช่ การเดินทางมาร้านก๋วยเตี๋ยว เก้า บาท จากกรุงเทพ
อุ๊ะใช่
เพชรเกษมสายสี่เจอสี่แยกบางแพแล้วตรงไปเรื่อยๆประมาณเก้ากิโลเมตรผ่านสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านค้องแล้วจะเจอแยกเจ็ดเสมียน
จากนั้นเลี้ยวขวาตรงไป ห้า กิโลเมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือเลยครับ
อร่อยถูกใจแบบนี้เรามอบหนี้ให้เลย
ไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงเด็ดมาก
ผมและรถอีซูซูคู่ใจจะพาคุณผู้ชมตลอดกินที่ไหน